แต่เห็นว่าพรุ่งนี้ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
เลยขอแบบติดสอยสักนิดนึงท้ายข่าวติ่งเอาไว้หน่อยค่ะ
พาไปไม่เยอะหรอกคุณผู้ชมสี่ที่เท่านั้นเอง
ไปดูที่แรกกันก่อนเลยนะคะพาขึ้นเหนือ

ที่วัดล่ามช้างอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาไปไหว้ขอพร
พระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนา
ซึ่งก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ประดิษฐานอยู่บนพระวิหาร
ประดิษฐานอยู่ตรงนี้มานานกว่าสามปีแล้วนะคะ
ชาวบ้านเขาก็ร่ำลือไปทั่วเลยนะ

โดยเฉพาะขอโชคขอลาบขอเกี่ยวกับหน้าที่การงานเนี่ย
จะประสบความสำเร็จจะสมดังปรารถนา
ทีนี้ผู้ชายคนนึงเนี่ยก็เลยไปไหว้ขอพร
แล้วก็จุดเทียนไขบนอ่างน้ำมนต์อธิษฐานเลยนะ

แล้วหลังจากนั้นเห็นตัวเลขจริงค่ะครับ
เขาเห็นเป็นอะไร นี่คือคุณพี่เขาเอียงคอมอง เห็นเป็นอะไรฮะ

นี่เขาทำมือให้เราดูด้วยคุณผู้ชม ตาเทียนมันพันกันยุ่งเหยิงแบบนี้เลย
เขาบอกว่าผมเนี่ยมีโชคมีลาบ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสามตัวและสองตัวเนี่ยติดต่อกันมาสิบงวดแล้ว
ผมคิดว่างวดนี้น่าจะเป็นงวดที่สิบเอ็ดของผม
เขากระซิบบอกนักข่าวเรามาด้วยนะนักข่าวเราก็เขียนให้ด้วย

เอาอีกแล้วคุณอาริยานี่ชอบอวยคุณผู้ชมนะ
ที่บริเวณสวนป่าบ้านเสาห้าที่อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
เมื่อวานนี้ชาวบ้านจ้างนางรำไปรำถวายแก้บนแม่แก้วเรือนทอง
ตะเคียนในห้องกระจกติดแอร์พร้อมทั้งนิมนต์พระสงฆ์

ชาวบ้านบอกว่างวดที่แล้วได้แวะมาขอโชคขอลาบ
แล้วก็ถูกรางวัลสมใจก็เลยต้องมาแก้บนครั้งนี้
แล้วก็มาส่องขันน้ำมนต์แล้วก็ ทาถูทาถูต้นตะเคียนนะครับ
เพื่อนำไปเสี่ยงโชคที่นี่ก็เห็นชัดเลยนะ
และอายุของต้นตะเคียนต้นนี้เป็นร้อยปีแล้วนะ

ใช่ค่ะทีนี้ลงไปที่ใต้กันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
ที่ใต้เนี่ยนะคะที่จังหวัดตรัง
เขาตื่นกันทั้งสำนักเป็นสำนักสวนป่าอ่าวตรงค่ะ

เออ เดี๋ยวก่อนสิดูงูก่อนบองหลาก่อน

งูจงอางบ่องล่าไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า

เจ้าหน้าที่เขาใช้เวลา ยี่สิบ กว่านาทีนะถึงจะจับตัวได้

อยู่แค่ใต้ท้องรถเนี่ยยังใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงเลย
แล้วมันมันดุนะมันปล่อยพิษออกมาจากเขี้ยว
ดใส่มือกู้ภัยด้วยเปื้อนเต็มมือไปหมดเลย
แต่เมื่อกี้คุณสืบสกุลบอกสีดำเหรอ?
เขาเอามาส่องไฟดูเขาบอกว่ามันเป็นสีขาวเผือก
นี่พอเอามาส่องไฟแล้วเห็นชัดเลย
แล้วทำไมต้องเอาหัวไปสารานอนหนูสองเก้าสี่แปดเห็นชัดเลย
ต้องเอาหัวมันไปเจาะกับป้ายทะเบียนขนาดนั้นด้วย
ไฟของกล้องนักข่าวก็ส่องไปที่ป้ายทะเบียนนะไม่ได้ส่องที่งู
เอาความยาวงูหน่อยละกันค่ะงูตัวนี้เนี่ยยาวสี่เมตรหนักสิบห้ากิโลกรัม
ตัวใหญ่นะ ใช่แล้วก็เห็นงูไปแล้วเขาก็เห็นเลขทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วด้วย
ไม่ต้องบอกแล้วเนาะ ชัดเจนแล้วเนี่ย ดูต่อกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม ไม่ต้องบอกครับคุณ ครับ
ไหนบอกว่าติ่งไงไหนติ่งแล้วให้ต่ออยู่ได้
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วจงอางคราวนี้จงอางสองตัวค่ะมาอยู่ในบ้านเห็นที่วงไว้ไหม
ตัวใหญ่ ใช่บ้านเลขที่สองทับสามที่หมู่เจ็ดค่ะตำบลบ่อน้ำร้อนอำเภอกันตัง
เจ้าของบ้านเขารีบแจ้งกู้ภัยเลยนะ พอมาถึงปั๊บเนี่ยใช้เวลาอุ้ยหลายชั่วโมงเลยกว่าจะจับงูตัวแรกได้
ตัวแรกเขาบอกว่าน่าจะเป็นตัวเมียยาวประมาณสามเมตรใช้เวลาสามชั่วโมง
แล้วใช้เวลาอีกสามชั่วโมงถึงจะจับตัวที่สองออกมาได้และตัวที่สองก็น่าจะเป็นตัวผู้
ยาวประมาณสี่เมตรกว่าผู้ใหญ่บ้านบอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นป่าทึบ
จงอางก็เลยชุกชุมแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะเคยมีจงอางเป็นทวดเผือกอะ
ตัวขนาดใหญ่เลื้อยออกมาขวางถนนให้คนเห็นอยู่บ่อย
ชาวบ้านเขาต้องตั้งเป็นสารทวดงูเขาเรียกว่าสารทวดงูควนแคง
แปลว่าอะไรอะไม่รู้เหมือนกัน ชาวบ้านในพื้นที่ก็จะมากราบไหว้ขอพรที่ศาลนี้นะคะ ครับ
เพราะว่าเชื่อว่าเป็นงูทวดที่มีความศักดิ์สิทธิ์
ตัวเบอร์เริ่มเลยนะฮะ